ตามมาสมทบเป็นที่เรียบร้อยจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ
การฝึกซ้อม ก็ถือว่ายังไม่เข้มข้นนะครับ
เดินทางมาสมทบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็มีการฝึกซ้อมกันนะครับ
เพื่อเรียกความฟิตแล้วก็ทบทวนเชิงระบบนะครับสำหรับนักเตะที่มีอยู่ครับ
จักรพันธ์แก้วพรมที่เราเห็นในจอภาพนะครับเดินทางมาสมทบกับทีมในช่วงบ่าย
เจ้าตัวก็ตั้งเป้าจะติดเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายของทีมชาติไทยให้ได้นะครับ
ส่วนจะได้ลงสนามหรือไม่นั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าผู้สอนคือพิซิโก้ครับ
ก็วันนี้ก็ยังยังไม่มีอะไรมากครับก็คือเป็นเรื่องของเกม endurance มากกว่าครับ
เรื่องสภาพร่างกายส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าก็มีเกมในลีกมาต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
ก็ส่วนตัวก็ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทุกคนที่เรียกเข้ามาก็มีความสามารถครับ
อยู่ที่ว่าโค้ชจะเลือกใช้ใครมากกว่าส่วนตัวเองก็พร้อมครับพร้อมเต็มที่
ศึกษาสไตล์การเล่นของทีมซาวดีอาราเบียแล้วก็ญี่ปุ่น
ซึ่งเห็นว่าซาวดีอาราเบียนั้นแม้จะเป็นทีเยือนแต่
ฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างจากการเล่นในบ้านมากนัก
อย่างเกมที่บุกไปยังญี่ปุ่นก็สามารถยิงประตูได้
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรัดกลุ่มให้มากที่สุดครับ